ต้นปีเมาส์กันมาจนถึงกลางเดือนปลายปีเป็นความจริงแล้วตอนนี้

ใช่สองคนไม่ต่อสัญญาเมื่อวานนี้มีแจกแจงประเด็นออกมาจากทางต้นสังกัดอย่างวิกหมอชิด
บอกเลยว่าสาวแพนเค้กเขมมะนิดและใหม่ดาวิกาโฮเน่ไม่ต่อสัญญากับช่อง
ส่วนจะไปซบอกค่ายไหนนั้นติดตามจ้ะ
นี่เลยนะคะความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์เฟื่องหลังจากช่องเจ็ดสีเผยแพร่จดหมายชี้แจงกับสื่อมวลชน
ว่าสองนักแสดงสาวหน้าตาคล้ายเราสองคนนะคะ

ฉันจะเป็นใหม่ดาวิกาโอเคเป็นแพนเค้กก็ได้
นเค้กเขมมะนิดและใหม่ดาวิกาจะหมดสัญญากับต้นสังกัด
มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ
โดยทั้งคู่ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ
และยืนยันแล้วว่าเป็นการเจรจากันด้วยดีไร้ความขัดแย้งค่ะ
แต่ก็ดูไม่ค่อยที่จะราบรื่น smooth เท่าไหร่
ที่หลายคอมเมนต์ก็ประกาศขอยกเลิกติดตามผลงานนับจากนี้ของนางเอกคนดัง
บ้างก็ต่อว่าว่าอักกตัญญูผู้ ปลุกปั้นอยู่แรง
แล้วก็บอกว่ามีการโจมตีค่ายคู่แข่งด้วยนะคะ

ซึ่งก็ไม่พ้นโดนข้อความตำหนิเหมือนกันว่า
ลืมไปหรือเปล่าว่าแจ้งเกิดมาจากวิกหมอชิดนะ

และกลับมาตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ
โพสต์ก็บอกว่าแหมก็รู้สึกเสียดายนะ
มาตั้งหลายเรื่องแล้วก็โด่งดังมาจากช่องนี้ด้วย
เพราะคิดว่าหน้าของแพนเค้กมันเป็นโลโก้ของช่องเจ็ดไปแล้ว

หากว่าแพนเค้กเองไปโผล่บนหน้าจอช่องอื่น

ใช่ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่การวิจารณ์ทางด้านลบเท่านั้นนะคะ

ก็เข้าใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของทั้งคู่
ก็ถือเป็นวัฒจักรของการทำงาน
ที่เมื่อถึงจุดอิ่มตัวก็จะมีการโยกย้ายงาน
หรือเป็นการเปิดโอกาสให้ได้แสดงฝีมือในหลากหลายมิติมากยิ่งขึ้น
รวมถึงแฟนคลับบางส่วนที่ยังคงให้กำลังใจ
แล้วก็ยืนยันจะติดตามผลงานของทั้งสองสาว
ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามค่ะ
เราก็ไปตามอ่านคอมเมนต์เขาในอินสตราแกรมนะ

เขาไปคอมเมนต์แซวจะบอกว่าแซวหรือว่ายังไงดีอะ
จิกนิดนึงไปที่คุณแพนเค้กเขาบอกว่า
ครั้งนี้ดีนะตอบให้สัมภาษณ์ว่า
เป็นบอกถึงเรื่องราวที่มาที่ไป

ก็ดีนะก็ขอให้เป็นเรื่องราวดีก็แล้วกัน
อย่างที่เธอชอบตอบไงเมื่อก่อนถามเรื่องแฟนใช่ไหม

ย้ายช่องออกไปแล้วเปลี่ยนค่ายเนี่ยอย่างก่อนหน้านี้นะคะ
มีคุณนุ่นวรนุษย์คุณป๋อนัทธวุฒิคุณเอ๋พรทิพย์

คุณชมพู่อารยา นี่ไงอันนี้มาช่องสามแล้วเป็นซุปตาเลย
ตาเลยใช่ไหมคะคุณจุ๋ยวรัฐยานี่ก็เงียบอยู่นะคะ
แล้วก็พิงกี้สาวิกาอันนี้ไปนานแล้ว
แล้วก็มีกระแสข่าวไปพร้อมข่าวเสียไงคุณแล้วก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
รวมไปถึงมีแตงหนึ่งเต็งหนึ่งแล้วก็แตงโมด้วย
คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยว่ามีคนไหนไปแล้วรุ่งมีคนไหนไปแล้วร่วงกันบ้างนะคะ
นี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แหละก็เหมือนเวลาคนย้ายที่ทำงานอย่างนี้